ใช่ซึ่งอาการล่าสุดตอนนี้นะคะซุดลง
แล้วก็มีภาวะตับแข็งไม่รู้สึกตัว
แต่ทางครอบครัวค่ะคุณผู้ชมก็ยังคงมีกำลังใจที่ดี
และหวังที่จะให้ปฏิหารนั้นเกิดขึ้นค่ะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้รับการเปิดเผย
จากนายธนภพเพียรเกรดวิทย์หรือโจ
บุตรชายของนักแสดงตลกรุ่นใหญ่ดอนจมูกบาน
ซึ่งกำลังป่วยหนักด้วยโรคมะเร็งตับระยะสุดท้าย

จนถึงขั้นไม่รู้สึกตัวจำคนในครอบครัวไม่ได้
และหลับไปตั้งแต่กลางดึกคืนวันศุกร์ที่ผ่านมา

แต่ก็ยังมีอาการเบลอเล็กน้อยไม่สามารถพูดคุยหรือสื่อสารได้

และรักษาด้วยอาการให้ยาเพื่อขับของเสียออกจากร่างกาย
เนื่องจากตับไม่สามารถทำงานได้
เพราะเกิดภาวะตับแข็งอันเนื่องมาจากโรคมะเร็งตับ
แต่ทั้งนี้ยังโชคดีที่ไม่พบเลือดออกในอวัยวะภายใน
ตอนนี้ยังคงพักรักษาตัวในห้องผู้ป่วยปกติ
โรงพยาบาลบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ
ทั้งนี้ลูกชายของดอนจมูกบานเผยว่า

และพร้อมสู้ไปกับอาการป่วยของผู้เป็นพ่
หวังให้มีปฏิหารเกิดขึ้นกับครอบครัวอีกครั้ง